คุณผู้ชมครับวันนี้รถไฟฟ้าสายสีม่วงได้เริ่มเปิดทดลองให้ประชาชนใช้บริการกันแล้ว
วันนี้เราจะนำรถไฟฟ้าขบวนนั้นวิ่งเข้ามาที่นี่
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันว่าหน้าตาของรถไฟฟ้าสายสีม่วงหน้าตาจะเป็นอย่างไร
ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบเต็มเป็นรถไฟเสมือนจริง
นี่วิ่งเข้ามาแล้วนี่คือหน้าตาของรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่ให้บริการคุณผู้ชมอยู่ในเวลานี้ครับ
คุณผู้ชมต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกครับที่ไทยมีการนำเข้ารถไฟฟ้าจากประเทศญี่ปุ่น
ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเรานำเข้ามาจากทางด้านของยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
จะมีความคงทนแข็งแรงที่สำคัญป้องกันสนิมแต่ว่าได้มาตรฐานสากล
ไม่ต้องกลัวเรื่องของความปลอดภัยว่าอันนี้มั่นคงแข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับ
มาดูสัดส่วนของรถไฟกันบ้างว่ามีความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าเราวัดนั้นจากซ้ายสุดมาขวาสุดของขบวนจากที่เห็นคือสามเมตร
ถ้าวัดจากล่างสุดไปบนสุด สามจุดแปด เมตรครับ
ชาวต่างชาติที่มีความสูงมากเท่าไหร่ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้
ในส่วนของความยาวครับตั้งแต่ท้ายขบวนไปจนถึงหน้าขบวน ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ
ในส่วนของประตูซ้ายมีสี่ขวามีสี่รวมเป็นแปดด้านก็เปิดออกแบบนี้
ทำให้ใช้บริการได้ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ
ประตูก็มีตั้งแปดบานทีเดียวนะครับ
มาดูด้านในกันบ้างคุณผู้ชมด้านในก็ค่อนข้างจะมีการออกแบบด้วย
นวัตกรรมที่ทันสมัยมีความกว้างขวางคุณผู้ชมสามารถเข้าไปใช้บริการได้นะครับ
ขบวนเราสามารถพ่วงได้ สามถึงหก ตู้โดยสารแต่ว่าในช่วงแรกนั้น
เราจะพ่วงแค่สามตู้โดยสารต่อหนึ่งขบวนเท่านั้นครับ
สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับในหนึ่งขบวนที่มี สาม ตู้
แต่ว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยรองรับได้ประมาณ ห้าหมื่น คนต่อ หนึ่ง ชั่วโมงก็สามารถรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงนั้นจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ขบวนครับแล้วก็ทำความเร็วได้สูงสุด ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
มาดูเส้นทางกันบ้างคุณผู้ชมที่จะไปใช้บริการนะครับก็ดูกราฟิกตามไปด้วยนะครับ
ในส่วนของเส้นทางนั้นจะวิ่งให้บริการทั้งหมด ยี่สิบสาม กิโลเมตร สิบหก สถานีจะเริ่มตั้งแต่สถานีคลองบางไผ่ครับ
ซึ่งตั้งอยู่บนถนนกาญจนาพิเศษซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อระบบรถประจำทาง
แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับอาคารจอดรถสามชั้นจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย คัน และศูนย์ซ่อมบำรุง
วิ่งต่อไปครับตรงไปยังสถานีตลาดบางใหญ่แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ
เข้าไปยังถนนรัฐนาธิเบสครับ เป็นสถานีสามแยกบางใหญ่
หลังจากนั้นก็จะมุ่งต่อไปสถานีบางภูสถานีบางรักใหญ่สถานีบางรักน้อยท่าอิฐสถานีไซม้าครับ
สถานีสะพานพระนั่งเกล้าจุดนี้ในอนาคตจะมีการจัดเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับท่าเรือสาธารณะด้วย
แล้วก็ที่สถานีแยกนนทบุรีหนึ่งสถานีบางกระสอสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี
อนาคตจุดนี้จะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายมีนบุรีในอนาคตนั่นเองนะครับ
รถไฟฟ้าก็จะวิ่งเลี้ยวขวาเข้าถนนติวานนท์คุณผู้ชมครับ ต่อไปที่สถานีเป็นสถานีกระทรวงสาธารณสุข
นะครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าถนนกรุงเทพนนทบุรีไปต่อที่สถานีแยกติวานนท์
และหลังจากนี้ก็จะเข้าเขตกรุงเทพมหานครไปที่สถานีวงสว่างครับ
หลังจากนั้นก็จะต่อไปยังสถานีบางซ่อนแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่สถานีเตาปูน
ทั้งหมดเนี่ยสิบหก สถานีนะครับนี่ก็เป็นการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานคร
และในอนาคตก็สามารถเชื่อมต่อกับส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินช่วงบางซื่อท่าพระ
และสายสีม่วงก็คือช่วงของเตาปูนราชบุรณะด้วยนะครับ ในส่วนของอัตราค่าโดยสารนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าเริ่มต้น สิบสี่ บาท สถานีถัดไปก็จะเริ่มต้นบวกไปทีละ สอง บาท สอง บาท
สูงสุดไม่เกิน สี่สิบสอง บาทนะครับ แต่ว่าจะวิ่งให้บริการวันนี้เนี่ยเป็นการเปิดแบบทดลองกันแบบฟรีๆก่อนนะครับ
ก็ย้ำคุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมที่จะไปใช้บริการสามารถไปขอรับบัตรได้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ
บัตรโดยสารนั้นจะใช้ได้ สอง คนนะครับก็รับได้ที่สถานีเต้าปูนสถานีคลองบางไผ่และก็สถานีนนทบุรีหนึ่งครับ
นี่คือตัวอย่างของหน้าตาของบริษัทที่ประชาชนผู้ใช้บริการจะไปสามารถขอกับทางด้านของรถไฟฟ้านะครับ
แล้วก็จะไปใช้บริการกันได้นั่นเองนะครับก็ไปขาออได้ทุกวันอาทิตย์แล้วก็ใช้บริการได้ในวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ครับ
นี่คือความพร้อมของรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่เริ่มเปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
รถไฟก็จะวิ่งไปแล้วก็ไปรอให้บริการคุณผู้ชมอยู่ที่สถานีครองบางไผ่มาถึงสถานีเตาปูน
วันนี้เป็นวันแรกจะใช้กันไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ในวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นั่นเองนะครับ